ดีกว่าจะได้ตัวคนร้าย

เขาทำน้อง
ทำไม อย่างน้อย

ที่หัวเข่าน้องอะ

ชีวิต เขาก็น่า
จะสะสมแล้วแต่เขาอะ

แล้วก็เจาะหัว คือแบบ
ลูกเราเหมือนหมา แม่เห็นว่า
นั้นทุกวัน น้องเราน้องเรา
ร้องขอชีวิตในคืนนั้นแต่
คุณกลับไม่ให้
ไม่ให้เลยแล้วก็
ที่ศพน้องชายเราลอยมือ

สุนถากตัดไป คุณโหดร้าย
มาก อยากจะถาม

นี้แม่ไม่ได้ดูหรอก

ลูกแม่ค่ะอยู่บนรถ
จากที่เขาเล่ากับเขา

แล้วมั้ง ไม่ต้องมา

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะจริงๆเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะแต่ว่าที่มาเป็นข่าวอีกครั้งเนี่ย เพราะว่าทางครอบครัวมองว่าระยะเวลาที่รอการทำคดีโดยเฉพาะการได้ตัวคนร้ายที่ยิงลูกเขาทั้งสองครอบครัวมาเนี่ยมันเนิ่นนานเกินกว่าที่เขาจะรอไหวแล้วก็เลยมาทวงถาม
ว่าเอ๊ะตกลงปีครึ่งเนี่ยไม่สามารถจะจับได้หรือถ้าคุณผู้ชมจะเห็นภาพประกอบเนี่ยนะคะจริงๆตำรวจก็มีภาพกล้องวงจรปิดนะคะทางครอบครัวได้เห็นพฤติกรรมการก่อเหตุนะคะแล้วก็ถ้าดูลักษณะแล้วเปรียบเทียบกับคดีอื่นๆถ้า เราลองเปรียบเทียบดูแล้ว มันเป็นไปแทบไม่น่าจะได้เลยที่จะไม่มีความคืบหน้าของคดีเนื่องจากว่ากล้องวงจรปิดจับได้ค่อนข้างชัดแม้กระทั่งถอดออกมาเป็นภาพนิ่งก็

ซ้อนอะ ร้องขอชีวิต ถูกยิงจนเสียชีวิตแล้วก็ยิงซ้ำคนที่โดนยิงคนแรกอีกครั้ง ก็ เดาเอาว่าคงกะว่าให้แน่นอนว่าไม่มีชีวิตแล้วทั้งคู่ทีนี้สองครอบครัวค่ะ ก็เดินทางมาถึงว่าแล้วตกลงเขาจะได้รู้ไหมว่าใครเป็นคนฆ่าลูกเขานะคะเด็กคนนึงเป็นน้องคนเล็กของบ้านนะคะอีกคนนึงเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนเล็กของคุณพ่อ
คุณแม่คู่หนึ่งนะคะแล้วก็อายุสิบเจ็ดคนหนึ่งอายุสิบเก้าคนหนึ่งนะตอนที่เกิดเหตุมาจนถึงวันนี้เราคุยกันเนี่ยคือ ปลายเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสอง สี่ท่านคุยกันกับดิฉันนะคะ คนแรก คือรัฐพลยุทธนาที่บอกว่าอายุสิบเจ็ดปีที่เสียชีวิตไปนะคะไม้ คุณแม่มาคุณแม่มารีนะคะแล้วก็พี่สาว ว่าที่ร้อยตรีหญิง
คือคุณสุวิเชียนกันทสาแล้วก็พี่สาวนะคะพี่เดียกันธริกากันทสาสวัสดีทั้งสี่ท่านค่ะสวัสดีค่ะ
อืม ขอแสดงความเสียใจด้วยแม้ว่ามันจะผ่านมาก็ก็นานนะคะ
นานแล้วขอแสดงความเสียใจด้วยแล้วก็ ขออภัยที่ต้องให้พูดถึงสิ่งที่
สะเทือนใจอีกนะคะเพื่อตามข่าว ของเด็กสองคนนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้น คือมันขึ้นวันใหม่แล้วนะคะ
คุณผู้ชมคือตีสองประมาณตีสองครึ่งนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบสี่
พฤศจิกายนหกศูนย์นะคะเอ่อที่บ้านตำรวจได้ให้ไปดูกล้องวงจรปิด
หมดแล้วดูอย่างละเอียดเห็นพฤติกรรมทั้งหมดที่จอมขวัญเล่ามา
พอสรุปความถูกต้องนะคะ อ่าแต่ว่าตำรวจไม่ได้ให้กล้องวงจรปิด ถูกต้องค่ะ
ออกมาแต่ถ้าถามว่าตำรวจมีไหมมีแล้ว อ่าชัดไหมคะ ชัด มี ชัด
คือชัดชัดทุกช็อตชัดมีหลายมีหลายมุมไหมคุณแม่ อ่าชัดนี่คือ
เป็นภาพที่ เห็นลักษณะคนร้ายค่ะชัดเจนแล้วก็ตามทางระหว่างทางที่
ไล่ยิงอะค่ะก็จะเป็นภาพที่แบบมีความเร็วก็แต่ว่าสามารถตัดช็อตออกมา
ได้เห็น แสดงว่ากล้องไม่ได้มีตัวเดียวคือใช้กล้องจากหลายจุด ใช่ค่ะ
ตัดภาพเพื่อต่อกันให้เห็นว่าพฤติกรรมในการทำทำอย่างไร ใช่ไหมคะ ใช่
ซึ่งทั้งสองครอบครัวได้ไปดูพร้อมกัน ของผมไม่ได้ไปดูเขาไม่ให้ดู
เขาไม่ได้ดู เขาให้ทางทางญาติของน้องไม้ดูครับ อืม
ทำไมคะ ต่างกันยังไงคะ ไม่ คือทางทางเราอะค่ะ
ได้ดูตอนที่ คุณตำรวจท่านหนึ่งให้ดูค่ะ ใช่เราก็ได้ดูตอนวันที่เรามา
เรื่องคดีน้องแต่เราไม่ได้มาพร้อมกันค่ะ พี่พี่ขอเรียกตามน้องน้องน่าจะ
พี่เมย์ น้องน่าจะเรียกพี่เดียใช่ไหมคะพี่เมย์ตอนที่ได้ไปดูเนี่ย ใช่ค่ะ
น้องเนี่ยเกิดเหตุการณ์ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน หกสิบ ได้ไปดูกล้องวงจรปิด
และหลักฐานที่ตำรวจมีเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่คะ ค่ะก็เกิดคดีช่วงแรกแรกค่ะ
ที่ได้ดูกล้องวงจรปิดนั่นเป็นช่วงที่ทำคดีแรกๆที่ต้องแบบเซ็นเอกสารบ่อยๆ
พ้นพ้นปีหกศูนย์ไหม อ้าวก็ไม่ช้าสิ ไม่ไม่พ้นค่ะ หลัง หลังวันที่เราไปลอยอังคารน้อง
แล้วเราไป ไม่ไม่นานค่ะ ก็ ภายในเดือนสองเดือนก็ก็ได้หมดแล้วใช่ไหมคะ
ทางนี้ไม่ได้ไปดูคืออันนี้ตำรวจตามไปดูไหมคะตำรวจเป็นคนตามไปดูหรือว่ายังไงคะ
เซ็นเอกสารค่ะแล้วก็ตำรวจก็เลยเปิดให้ดู
เป็นภาพวินาทีที่ว่าคนร้ายก่อเหตุยังไงว่าเป็นการยิงแบบไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาทางนี้ตอนที่ไปเซ็นเอกสารอะไรยังไงไม่ได้ไม่ได้ดู
หลักฐานอะไรยังไงเลย ไม่ได้ดูเลยครับเขาบอกว่าเป็นเป็นข้อมูลลับ
เขากลัวเหมือนว่าข้อมูลจะหลุดออกไปใจจริงผมอยากได้เป็น
ก๊อปใส่แผ่นไดท์มาเลยแล้วผมจะไปให้ให้ทางที่ว่าทางธนาคารที่เขาสามารถสแกนหน้าได้อะไรเงี้ยทำไง
แต่ว่าคือมันมันก็เหมือนว่ามันจะเกินหน้าที่ของเราแต่เขาไม่ให้เขาบอกไม่ให้
คือที่ฉันเข้าใจว่า คนคนที่สูญเสียเนี่ยคืออยากทำอะไรให้เร็วให้ได้มาก อันนี้ที่พ่ออยากทำ ใช่ครับใช่
ผมบอกเลยว่าผมเป็นคนใจร้อนใจร้อนคือลูกผมตายเนี่ยใครบ้างไม่เสียใจ
คือเขา เขาเป็นกำลังหลักแล้วอะครับ
คือคุณคุณพ่อเนี่ยถ้าเรียงมาอันนี้ลูกคนโตสุดเลยแล้วเราลงมาก็เป็นเป็นคุณลิม เนี่ยแหละ อ่า เป็นทีมครับ
ชื่อเขาคือความฝันเนอะ เขาก่อนตายเขาบอกกับผมว่าป๋าเดี๋ยวหนูจะ กู้คือทำงานแล้วก็กู้เงินซื้อบ้านให้กันนะ
อะไรประมาณนี้คือเขาให้ความฝันเรามากเลยครับ ครับแล้วก็หนูจะคัดเลือกทหารหนูจะสมัครอะไรคือเขาวางฝันไว้หมดเลย วางไว้หมดแล้ว
เขาเป็นคนที่มองแบบมองไปข้างหน้าเลยครับ แล้วก็คุยกับผมได้ไม่ถึงอาทิตย์เขาก็มาโดนอย่างเงี้ยครับ ครับอืม อ๋อเพิ่งคุยกับพ่อเองเหรอ
เพราะปกติเขาจะคุยกับผมตอนตอนกลางคืนเขาจะมานั่งกินน้ำอัดลมด้วยกันน้องไม้ก็มา คือทุกคนแบบมานั่งคุยเรื่องรถเรื่องอะไรคือบางทีก็คุยเรื่องเรียนเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
เป็นไงเรียนอย่างนี้เป็นไงบ้างลูกก็คุยแบบตาม
เขาเป็นลูกชายที่สนิทพูดคุยเล่นปรึกษาอะไรกับพ่อ
แต่เขาจะสนิทกับแม่เขาจะเรียกม้าม้าตลอดแต่กับผมเขาจะเรียกป๋า
เขาก็จะไม่ค่อยสนิทมากแต่มีอะไรเขาก็จะบอก
แต่เป็นเด็กที่พูดคุยเป็นเด็กที่พูดคุย
ทีนี้เพราะฉะนั้นเบื้องต้นขอมาถามครอบครัวนี้แทนนะคะ
พี่เมย์เล่าให้ฟังหน่อยค่ะตอนที่ไปดูเราเห็นประกอบทั้งหมด
เล่าละเอียดกว่าที่พี่เล่าเมื่อสักครู่นี้ก็ได้

คือมันน่าจะเกิดจากอะไรมันเริ่มได้ยังไง

คือภาพวงจรปิดที่ได้ดูในคืนในวันนั้นนะคะก็
คืนนั้นรถของน้องขับนำหน้ามาก่อน
แล้วก็มีรถคนร้ายไล่ตามหลังมา
แล้วก็ในภาพที่เราเห็นก็คือ
รถได้พุ่งชนกับบารีเออร์เหมือนเสียหลักไป
แล้วคนร้ายรถก็เลยไปแล้ว

เขาลุกขึ้นมานั่งแต่ว่าขาเขาอะค่ะโดนยิง

แล้วคนร้ายก็ย้อนรถกลับมา
แล้วก็คนซ้อนลงมา

ไม้ก็ลงไปนอน
แล้วก็เดินไปหาดีมที่ตายแล้วอะค่ะ
ก็ยังเปิดหน้ากากหมวกกันน็อกขึ้น

เพื่อให้แน่ใจว่าสองคนนี้ตายแน่
พี่เมย์เห็นกล้องวงจรปิดตั้งแต่เริ่มต้นที่รถสองคันนี้เจอกันเลยไหมคะ
ตำรวจคือลากกล้องวงจรปิดกลับไปถึงจุดที่เขาเริ่มเจอกันจุดแรกไหมคะ

เห็นเป็นภาพที่ตัดเป็นช็อตแล้วว่า
มาจากไล่ตามมาจากปั๊มในคลองสาม

แต่ภาพเคลื่อนไหวเนี่ยมาได้ดูตรงที่จุดเกิดเหตุที่ยิง
ตำรวจเล่าให้ฟังตอนที่ไปดูกล้องวงจรปิดไหมคะ
ว่าสองคันนี้มีปัญหากันมาเนี่ยคือ
มีมีเฉียวชะลอมองหน้าหรือปาดกัน

อันนี้เราเอาแบบที่ตาเห็นก่อนนะ
ยังไม่สืบว่าสองคันเนี่ยเป็นใครบ้างนะ
ไม่ค่ะแค่บอกว่าเขาไล่ยิงกันมาตั้งแต่หน้าคลองสี่ค่ะ
แล้วก็ มีกู้ภัยอะค่ะก็เห็นเหตุการณ์ว่าไล่ยิงกันมาตลอดทาง
เพราะน้องสองคนโดนยิงกันหกถึงเจ็ดนัด
แล้วก็ที่ยิงที่หัวเนี่ยเป็นนัดสุดท้าย
ทีนี้ตอนที่เมื่อสักครู่นี้ที่พี่เมย์บอกว่า
พอโดนแล้วรถเสียหลักน่ะคือคือเนื่องจากโดนยิงมาก่อนแล้ว ใช่ค่ะ
จุดที่รถเสียหลักแล้วล้มเนี่ยคือไม่ไหวแล้ว
คือโทษนะคะก็คือคนขับไม่ไหวแล้ว ใช่ค่ะ

คือไม่ไหวแล้วพอล้มลงไปเนี่ยเท่ากับว่าตอนนั้น
ขออนุญาตนะคะตอนนั้นคือดีมตายแล้ว
ดีมน่าจะตายแล้วค่ะเพราะว่าเขาเขาเสียแบบหัวคาถนนเลยค่ะ
ค้ำกับถนนเลยคือน่าจะหมดสิ้นตรงนั้นเลย อืม

ใช่ค่ะน้องลุกขึ้นมานั่งค่ะเห็นภาพวงจรปิดแล้วว่าลุกขึ้นมานั่ง
แต่เหมือนแบบโยกตัวแต่เหมือนลุกไม่ได้
แล้วคิดดูภาพที่เขาเห็นกำลังจะเดินมาตรงหน้าก็น่าจะเป็นคนร้ายที่กำลังจะกลับมายิง
เขาคงจะแบบเห็นภาพนั้นที่แบบต้องโดนยิงแน่แล้วเขาก็โดนยิงจริง
เขาน่าจะขอร้องชีวิตเขาเพราะว่ามือเขาตรงนี้ค่ะเป็นรอยกระสุนปืนตัดไป
มือตรงนี้ขาดไปเป็นรอยเลย
เห็นน้องยกมือขึ้นมาเพื่อทำอะไรบ้างคะ
ตอนนั้นตอนแรกหนูไม่เห็นแต่หนูมาดูศพอะค่ะเป็นมือตรงนี้ขาดไป
ซึ่งน่าจะแบบว่าน่าจะขอร้องตรงนี้เพราะว่าคนร้ายเอาปืนมายิงใต้ใต้หมวกกันน็อก
ก็น่าจะแบบผลักปืนหรือดันปืนไม่ให้ยิง
ตอนที่เท่าที่เราเห็นภาพไม่ว่าจะเป็นภาพที่เรียงต่อช็อตหรือตำรวจอธิบายหรือกล้องวงจรปิดก็แล้วแต่
คือเราเห็นลักษณะการการยิงไหมคะว่าคือ
คือยิงเนี่ยยิงตัวคนเลยใช่ไหม

แล้วก็เด็กสองคนนี้เนี่ยมีอาการมาก่อนหน้าที่จะล้มตรงจุดนั้น
ใช่ค่ะเหมือนว่าเขาไล่ยิงกันมาเนี่ยน้องทั้งสองเนี่ยโดนโดนกันค่อนข้างเยอะทำให้ดีมเนี่ยมามีอาการที่จะเริ่มเสียหลักเนี่ยตอนที่คนร้ายเริ่มมายิงจากข้างหน้าเพราะเขาจะไล่ยิงกันกวดกันไปกวดกันมาสลับไปมาประมาณนี้ค่ะ
คุณแม่ขอโทษนะคะถามละเอียดขออนุญาตนะคะทีนี้พอเราเห็นเสร็จแล้วเนี่ยวันนั้นตำรวจบอกพี่เมย์ไหมว่า ได้เบาะแสแล้วเป็นใคร น่า จะเป็นใครรู้ แล้วว่ารถทะเบียนอะไรกำลังตามอยู่แคบลงมาแล้วคือบอกอะไรบ้าง ไม่ ไม่

ตอนนั้นตอนปลายปีหกสิบที่ได้ได้ข้อมูลแรกๆก็คือว่าเขาบอกว่ากำลัง ทำกำลังไล่ตามรถอยู่แต่ข้อมูลที่เราได้ฟังรายละเอียดแบบที่คุณถามอะค่ะประมาณสามเดือน ถึงได้ข้อมูลว่า เออเนี่ยเราจะให้ดูนะว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยไล่มาเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นยังไงเหตุการณ์การยิงเป็นยังไงลักษณะคนร้ายที่ภาพที่ออกไปอะค่ะคือเราได้ดูตอนสามเดือนว่าชี้แจงว่าเสื้อใส่ยังไงหมวกกันน็อกยังไง
บอกว่าภาพไปตัดอยู่ที่หมู่บ้านนึงภาพก็หายไปรถคันนี้ก็ไม่ได้ออกมาจากหมู่บ้านนั้นก็ไม่สามารถตามต่อได้
แล้วตำรวจบอกไหมว่าคดีนี้มันโอ๊ยไม่ยากหรอกอันนี้ตามได้เนี่ยเริ่มแคบลงมาแล้วเราพอจะรู้แล้วคือตำรวจพูดอะไรประเภทที่แบบให้เห็นความคืบหน้าบ้างไหมคะจากปีหกสิบ

เอางี้คนที่ได้ดูเนี่ยคนที่ได้ดูคือเห็นลักษณะตัวคนลักษณะรถเนี่ยชัดใช่ไหมคะขอคำนี้ก่อนชัดไหม
ชัดค่ะภาพที่ตำรวจแคปออกมาที่แยกลักษณะคนร้ายอะค่ะที่เพราะตอนนั้นอะเป็นภาพนิ่งเพราะคนร้ายอะไปจอดรถก่อนก่อนยูเทิร์นมามันจะมีกล้องวงจรปิดนะคะหน้าร้านอาหารร้านหนึ่งสามารถเก็บภาพคนร้ายได้ชัดเจนนะคะว่าแบบลักษณะเป็นยังไง
ถ้าไม่เอาตามที่ตำรวจบอกนะคะเอาตามที่ครอบครัวทางครอบครัวนี้ก่อนเอาตามที่ครอบครัวสงสัยสงสัยประเด็นอะไรบ้างว่าทำไมลูกถูกตามยิง ทาง
ทางเราอะค่ะก็ไม่ได้ว่าจะเน้นไปที่ประเด็นไหนนะคะ
แต่คือเหตุการณ์มันมีผู้หญิงทักแชทมา
ให้ออกไปในช่วงตีสองสิบนาที
แล้วน้องเรามาโดนยิงตอนตีสองครึ่งถึงตีสองสี่สิบนาที
ทางเราก็เลยสงสัยประเด็นนี้
มันก็เลยเกิดตัวละครขึ้นมาอีกสองสามคน
ประมาณสามสี่คนที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงสองคน
ทีนี้นอกจากกรณีเรื่องทักแชทแล้ว
ตอนก่อนหน้านี้เนี่ยมีสันนิษฐานไว้ไหมคะ
ว่าเอ๊ะทะเลาะบาดหมางกับใครไหม

ทางเราก็มีคิดไว้ว่ามีเรื่องอะไรบ้าง
แต่ทางตำรวจนะคะเขาบอกมาว่า
แนวนี้น่าจะเป็นเหมือนว่ามาป้นชิงทรัพย์
แล้วก็ปะฉะดะกันคือทะเลาะกันระหว่างทางขับรถ

ซึ่งต้องคุยกันมาแล้วเป็นปีนะคะตั้งปีครึ่งมาแล้วเนี่ย
คือเราสงสัยอะไรบ้าง

ผมสงสัยอยู่ประเด็นเดียวคือ

ผมสงสัยประเด็นนี้อย่างเดียวเพราะว่าลูกปกติเนี่ย

ก็ไปนอนเล่นอยู่ที่บ้านเขาไม้เนี่ยจะสนิทกับบ้านผมมากเลย

ผมก็บอกแม่ว่าแม่ไม่ต้องห่วงนะกินข้าวบ้านผมอะไรอย่างนี้

ใครกันแน่ที่ทักแชทไปแล้วที่ทักไปทักใครทักคุยเรื่องอะไรทำไมต้องไปคืนนั้น
รู้จักผู้ชายสองคนนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาไล่เลียงดูเท่าที่ครอบครัวเขาเห็นและเขารู้ฝั่งครอบครัวเขาสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะในข่าวเนี่ยเดินทางมาถึงว่ามีผู้หญิงสองคนที่ ที่จะว่าต้องสงสัยก็ไม่เชิงนะคะเพราะว่าตำรวจเหมือนกับไม่ได้เล็งไปที่สองคนนี้มากนักนะคะเพราะจริงๆก็เรียกมาสอบแล้วถูกไหมคะคือคนที่ชื่อครีมกับคนที่ชื่อออยซึ่งสองคนนี้ทำงานที่เดียวกันแล้วก็อยู่ห้องเช่าห้องอยู่ด้วยกัน
ใช่ไหมคะก็เหมือนกับเป็นพี่เป็นน้องกันนั่นแหละผู้หญิงสองคนนี้ทีนี้แต่ถ้าฟังจากทั้งสองครอบครัวคือไอการถูกทักแชทคืนนั้นก่อนที่ทั้งดรีมและไม้จะออกไปมันคาใจ แต่ถามก่อนคือเราเคยถามตำรวจไหมคะว่าเรียกมาสอบหรือ ยัง เป็นเรื่องเป็นราวตำรวจว่ายังไงบ้างคะ คุณพ่อเคย ถามครับตำรวจบอกว่าอ่าเรียกเรียกเรียกมาสอบแล้วครีมอะไม่มีประเด็นต้องสง
สัยแล้วไม่มีข้อมูลที่จะเชื่อมโยง ถึงถึงถึงเด็กคนนี้ได้อะไร ไม่ไม่คุณออยเขาไม่ได้พูดถึงนะครับ อ่า อ่าแล้วคนชื่อออย พี่ พี่เดียเคยได้ยินชื่อสองคนนี้ไหม น้องเล่าให้ฟังว่าไงคะ เคยค่ะ รู้แค่ตอนที่เขามาบ้าน
เคยมาบ้าน มานั่งเล่น ใช่ เขามานั่งอยู่หน้าบ้าน เขาไม่ได้มานั่งนะเขาคล่อมอยู่บน
ใช่ค่ะ ค่ะมาบ่อยไหมคะ หนูเห็นครั้งนั้นครั้งเดียว นานหรือยังคะ
ถ้าถ้านับจากวันเกิดเหตุน่ะนานนานหรือยังย้อนกลับไป สองอาทิตย์มาแล้วยังไงคะมายืนคุยอย่างเงี้ยเหรอ สองอาทิตย์
เขาก็มานั่งกันอยู่หน้าบ้านเข้ามอเตอร์ไซค์แล้วก็คุยครับ
ตอนนั้นดีมเขาก็ยืนคุยด้วย ดีม กลับมา กลับมา ทำงาน ดีมกำลัง ดีมตอนนั้นดีมกำลังจะไปออกรถ
กำลังวุ่นวายกับเรื่องที่จะไปออกรถอยู่แล้วสองคนนี้เขามาจอดรถรอ
หนูก็ไม่รู้เขามาทำไม อ๋อเพิ่งขี่ออกไปด้วยกันเหรอคะ
ไม่รู้เขาออกไปด้วยกันหรือเปล่าแต่เขามาจอดรถอยู่หน้าบ้านหนู
ตอนนั้นไม้ไม่ได้อยู่ในจังหวะที่ผู้หญิงสองคนนี้มา
ตอนแรกไม้ยังไม่มาพอสักพักหนึ่งไม้ถึงจะมา
เท่ากับว่าไม่รู้ว่าไปด้วยกันหรือเปล่าสองคันนี้
แต่ว่าจังหวะเนี่ยมีสี่คนนี้แน่ในจังหวะเดียวกันที่หน้าบ้านของคุณพ่อ
ใช่ค่ะ ใช่ไหมคะเคยเห็นหรือว่าได้ยินชื่อครีมและออยมาก่อนไหมคะ
ได้เห็น วันนั้น ก่อนหน้านั้นผมไม่เคย ก่อน หน้านี้ไม่เคยค่ะ
แล้วพอได้เห็นวันนั้นเสร็จแล้วได้ถามดรีมไหมได้ถามลูกไหมคะคุณพ่อ
ว่าใครเนี่ย ไม่ผมก็บอกเฮ้ย อย่างนี้ไม่ดีนะอย่ามาอย่ามายุ่งนะ
ผมพูดเลยว่าเพราะผมเป็นคนที่มองคนปุ๊บผมจะรู้เลยว่า
ไม่ไม่ work แน่ผมก็เลยบอกเฮ้ยอย่าไม่เอาไม่ยุ่งนะ

พูดกับลูกเลยครับผมพูดปุ๊บเขาก็จะแบบ

แต่เราไม่ไม่รู้เลยว่าสองคนนี้อะไรยังไง
ผมจะเป็นคนชอบบ่นอะไรที่ไม่ได้กดไม่ได้แบบผมจะบ่น
แต่เขาจะไปสนิทกับแม่เขาเมียเขาจะนิ่งๆกับแม่เขา

แล้วพี่เดียเคยได้ยินน้องเล่าอะไรให้แม่ฟังไหมคะ

เป็นเรื่องผู้หญิงเนี่ยน้องเขาจะไม่ค่อยพูด

ถ้าไม่ใช่วันนั้นที่เราเห็นภาพว่ามามาจอดมอเตอร์ไซค์หน้าบ้านเนี่ย

ไม่รู้มาก่อนหลังจากนั้นก็ไม่รู้

ไม่ได้อยู่ในวงจรชีวิตลูกที่เรารู้จัก ค่ะ ใช่

สองคนนี้คือใครในความในข้อมูลที่แม่หรือว่าพี่เมย์รู้
คือไม้มาบอกแม่ว่ามีผู้หญิงมาชอบชื่อครีม
แต่หนูไม่ชอบคนนี้เลยประมาณนี้มาบอกมาเล่าให้แม่ฟัง
บอกนานก่อนนานหรือยังก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์วันนั้น

ก็คือเหมือนคุยกันธรรมดาปกติที่เราคุยกันนี้

เขาบอกว่าแม่มีผู้หญิงมาชอบหนูแต่หนูไม่ชอบมัน
มันอ้วนเขาพูดแค่นี้แล้ว
ก็ หยอกล้อกันตามปกติของเราที่คุยกันตามภาษา

ไม่เพราะว่ารู้ว่าถ้าเขาไม่ชอบเขาก็จะไม่ยุ่ง
เพราะแม่รู้อยู่แล้วเขามีแฟนคนนั้น
เขามีอะไรเขาจะพูดกับแม่หมด

ตอนที่เขามาเล่าให้แม่ฟังว่ามีคนมาชอบเขาเนี่ย

ไม่แค่บอกชื่อกับลักษณะ

ไม้เนี่ยมีแฟนอยู่แล้วกำลังมีแฟน

ก็คือรู้จักกันที่บ้านดีม
คือเขาเหมือนออยกับดีมครีมมาที่บ้านดีม

คือเขามาตรงนั้นเขาก็รู้จักกัน
ตอนที่ไม้เล่าให้แม่ฟังถึงผู้หญิงชื่อครีมว่ามาชอบเขาแล้วเขาไม่ชอบเนี่ย

ไม่ อ่า แต่รู้ว่าสองคนนี้มาด้วยกัน
เขาพูดว่าเขาไปไหนเขาก็สองคนนี้จะไปด้วยกัน

แล้วพี่เมย์รู้อะไรไหมว่าน้องมียังไง
ไม่รู้ค่ะเกี่ยวกับออยกับครีมไม้ไม่เคยเล่าให้พี่เมย์ฟัง
ทีนี้คือที่ทั้งสองครอบครัวติดใจเนี่ยคือเนื่องจาก การทักแชทผ่านเฟซบุ๊คใช่ไหมคะ
คือเขียนข้อความนะคะติดต่อกันผ่านเฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊คที่ทักมา เป็นเฟซบุ๊คชื่อของใครคะ

เรารู้ขนาดที่ว่าโทรศัพท์ที่ใช้เฟซบุ๊กของครีมเนี่ยเป็นโทรศัพท์ใครไหมคะ

หนูไม่รู้ว่าเขาใช้ของใครแต่เฟสอะมันคือของครีม อ่า

คือที่ที่ฉันถามละเอียดแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมเพราะว่ามันมีการแบบ
เหมือนกับเขาให้ข้อมูลกันไปกันมามันแปลกนิดนึงนะ
ไม่เป็นไรเรารู้แค่ว่าเฟซบุ๊คของคนชื่อครีม
ทีนี้ครีมทักมาหาที่เฟซบุ๊คของใครคะ

แล้วดรีมเนี่ยเรียนย้ำอีกทีนะไม่ไม่ได้เล่าอะไรเป็นพิเศษกับน้องผู้หญิงคนนี้เลย

เรารู้หลังจากเกิดเหตุหรือเรารู้ตั้งแต่คืนนั้นก่อนที่ดีมจะขี่รถออกไปกับไม้คะ
พ่อรู้ว่าน้องจะออกไปพ่อรู้ว่าน้องแชทกับผู้หญิงคนนี้
แต่คือตอนนั้นพ่อก็ยังไม่ได้พูดก็ขึ้นมานอนกันปกติ
แต่พอมารู้อีกทีตอนเช้าก็ตอนแรกก็ยังไม่ได้เอกใจแต่พอเห็นน้องถูกยิงเยอะก็เริ่มสงสัยแล้วว่า

น้องคุยกับเขาเป็นคนสุดท้ายคนล่าสุดก็เลยเริ่มสงสัย
เวลาเอางี้นะคะคือถ้าพี่ขวัญถามแล้วก็คิดว่าไหนไม่ควรบอกไม่ต้องบอกนะคะเอาสบายใจที่บอก
คือเราเห็นข้อความที่เขาคุยกัน คือเวลาคุยกันคนที่แทนตัวที่ที่ที่ใช้ชื่อคือครีมไหม
ไม่ค่ะเขาไม่ได้แทนว่าชื่อเขา ค่ะ อ่า
คือมันไม่ได้หลุดออกมาเอาอย่างนี้ที่จะถามคือว่าไม่ได้หลุดออกมาว่าเป็นออย
ใช่ค่ะ คือที่เราเข้าใจยังเข้าใจว่าคือที่ทักมามันคือชื่อครีม อ่า ค่ะ
แต่ในบทสนทนาไม่ได้เอ่ยชื่ออื่น และก็ไม่ได้ใช้ชื่อตัวเองในการเรียก ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ตอนก่อนที่ดีมจะออกไปกับไม้คืนนั้น พ่อรู้ว่าคุยกับคนนี้

แล้วพ่อถามไหมเขาเรียกออกไปเหรอเขาเรียกไปทำไมเขาเรียกไปที่ไหนยังไง
ผมบอกว่าคือเขานั่งคุยกันปุ๊บมีผมแล้วก็ดีมแล้วก็มาก็นั่งคุยกันสามคนแล้วเสร็จปุ๊บคือผู้หญิงคนนี้พยายามให้แบบเร่งให้ออกมา แล้วเสร็จปุ๊บผมบอกจะออกไปทำไมมันดึกแล้วเข้าบ้านเหรอลูก

เสร็จปุ๊บไม้ก็มายืมเสื้อเสื้อเสื้อคุมผมอะ

เขาถามแค่ว่าอยู่ไหนแล้ว
เสร็จแล้วทีนี้ดีมก็เลยบอกว่าแป๊บดิใจเย็น

ไม่เป็นไรค่ะอ่าทีนี้มันบอกจุดที่ให้ไปไหมคะไม่ได้บอกไม่ได้บอกอ่า
มันมีการโทรกันไหมคือเราได้ดู
ประวัติการโทรด้วยไหมคะ
ไม่รู้สึกว่าจะไม่มีนะ
การที่ดรีมจะขี่รถออกไปตอนตีสองกว่าเป็นเรื่องปกติของที่บ้านไหมคะ

ปกติเขาจะออกไปประมาณสามสี่ทุ่มออกไป
กลับมาตีหนึ่งตีสองอย่างนี้ค่ะ
ก็จะไปหาเพื่อนที่เซเว่นที่ทำงานบ้างไปนั่งเล่นอะไรตามภาษาเขาอย่างเงี้ยครับ ไม้
การที่ไม้ออกจากบ้านตอนตีสองนี่เรื่องปกติไหมคะ
ไม่ค่ะเพราะว่าถ้าไม้เข้าบ้านแล้วไม้จะไม่ออก
แล้วก็ไม้ก็ไม่เคยขับออกไปคนเดียว
แต่ถ้าม้าอยู่บ้านกับดีมเนี่ยเวลาเขาไปไหนเขาจะไปด้วยกัน
แล้วการที่ไม้ไปกับดีมตีสองวันนั้นถือว่าผิดปกติของไม้ไหมคะ
วันนั้นผิดปกติค่ะแต่คือไม้ออกไปอยู่กับดีมตั้งแต่เย็นแล้ว

คืออย่างนี้ใช่ไหมพี่เมย์คือต่อให้เขาไปกับดรีมเนี่ย
เขาก็ไม่เคยไปดึกขนาดตีสองความหมายคือแบบนี้
แต่ถ้าเคยไปดึกไหมดึกเคยไปไปกับพี่ดีนนี่แหละ
ใช่ไหมคะแต่ไม่เคยที่สองคนนี้จะไปดึกขนาดตีสองด้วยกัน ไหนจะดึก ก็คือเหมือน
ช่วงอย่างมีรอยกระทงเนี่ยแม่หนูกลับขอกลับดึก อันนั้นเทศกาลเขาจะบอกกับเราว่าเท่านั้นเท่านี้นะแม่ แต่ไม่ใช่ไม่ใช่หายเงียบ อันนั้นเทศกาล แต่ไม่ใช่แบบนี้
ไปแบบนี้ อืมพักสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคือพอมันเป็นข่าวแล้ว แหมจริงๆจริงนักข่าวก็ไม่ได้อยากเข้าไปแทรกในคดีใดๆหรอกนะ
ถ้ามันมันไปตามจังหวะของมันนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราน่าจะได้คุยกับ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งค่ะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะคดีนี้ตำรวจได้คุยกับน้องผู้หญิงสองคนนี้แล้วนะคะแต่ว่าไม่ได้ให้น้ำหนัก ใช่ไหมคะ
คำคำว่าไม่ได้ให้น้ำหนักเนี่ยคือตำรวจบอกทางครอบครัวว่าอะไรคะ
ตำรวจบอกว่าเอามาสอบแล้วไม่เกี่ยวแล้วก็บอกว่าไม่มีประเด็นเชื่อมโยงไปถึงสองคนนี้
แม้ว่าจะมีการทักแชทก่อน จะออกไปสองคนนี้เคยมาบ้าน
ตำรวจคือณตอนนี้เนี่ยความเข้าใจของครอบครัวคือตำรวจตัดประเด็นของน้องสองคนนี้ทิ้งแล้ว
สองผู้หญิงสองคนทิ้งแล้วใช่ไหมคะ
โดยตำรวจให้น้ำหนักประเด็นอะไรเพิ่มไหมคะ
อืมเขาทางทางทางผู้บัญชาการท่านก็บอกว่าเออไม่ไม่คือบอกสั่งลูกน้องทุกคนเลยว่าทุกประเด็นสำคัญหมด
เอ่อเราคุยกับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะคะพลตำรวจโทอำพลบัวรับพรนะคะ
ผู้บัญชาการสวัสดีค่ะ ค่ะ ท่านท่านคะดิฉันเข้าใจถูกไหมว่านะ สวัสดีจ้า ครับ
ตอนนี้ชุดที่จะมาทำคดีของน้องผู้ชายสองคนนี้เนี่ยเป็นชุดที่สามแล้วอะค่ะ
ชุดที่สามอืมพี่พี่ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้มีกี่ชุดนะฮะแต่ว่าบังเอิญทางญาติ
ทั้งคุณพ่อและคุณแม่เขามาร้องพี่ก็เลยต้องสั่งทั้งสืบภาคสืบสืบจังหวัดสืบโรงพักมาช่วยกันทำใหม่อะ
กันตามครับผม อันอันล่าสุดเนี้ยค่ะชุดล่าสุดที่ทางผบได้ให้ให้งานไปเนี่ย
คือเท่ากับเริ่มเริ่มงานตอนตอนนี้ยังคะหรือเริ่มวันที่เท่าไหร่คะ
เริ่มมาตั้งแต่วันที่เขามาพบแล้วล่ะนะครับวันที่เมื่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับ
ืบหน้าไปถึงไหนแล้วคะจากการส่งต่อจากชุดเดิมมาชุดที่ท่านให้ทำ
ก็มีประเด็นหลายประเด็นที่เราตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถแล้วก็เรื่องลักษณะ
บุคคลของของคนร้ายแล้วก็อาวุธปืนทั้งสามเรื่องก็กำลังตามอยู่ตอนนี้ครับ
ความคืบหน้าของก่อนที่จะส่งต่อมาตอนนี้เนี่ยมันสามารถจะบอกได้ไหมคะว่า
มันบีบให้แคบเข้ามาได้แล้วว่าสงสัยกลุ่มไหนพื้นที่อยู่ตรงไหน
ก็ยังไม่กล้าสรุปขนาดนั้นนะครับเขายังเดี๋ยววันพุธเขาก็จะมาสรุปให้ผมฟังอีกครั้งหนึ่ง
แต่ว่าตอนนี้ก็ทุกคนก็ไปทำงานตามที่ได้รับมอบหมายแบ่งงานกันไปทำทุกเรื่องทุกประเด็นนะครับ
ที่ทางญาติหรือว่าทางพ่อเขาให้ประเด็นมาก็หลายเรื่องอยู่
ค่ะพบคะคือจากกรณีนี้เนี่ยถ้าเอาตามตามทางข่าวด้วยนะคะ
ซึ่งมันก็ออกมาจากความสงสัยแล้วก็คาใจของครอบครัวด้วย
ตกลงน้องผู้หญิงสองคนที่ชื่อครีมกับออยเท่ากับว่าสรุปตอนนี้ก็คือตัดไปตั้งแต่ตอนแรกที่ตำรวจบอกครอบครัวเลยไหมคะ

ไม่ตัดนะครับขอให้ถ้าจะตัดต้องมีเหตุมีผลนะฮะ
ผมยังไม่ได้รับรายงานว่าจะต้องตัดอะไรครับเพียงแต่ว่าให้ตามให้ชัดทุกประเด็น
เพราะว่าคุณพ่อเขาสงสัยหลายเรื่องว่าจะเป็นมีส่วนเกี่ยวข้องเราก็เอามาแล้วเดี๋ยววันพุธผมก็จะถามเขาว่าประเด็นที่สั่งไปเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ทีมใหญ่ไหมคะท่านรอบนี้ค่ะ
พบคะจริงแล้วถ้าท่านดูลักษณะคดีนี้กับหลักฐาน
และอาจจะบวกถึงพยานทั้งที่รู้เป็นข่าวและไม่รู้เป็นข่าว

ก็ถ้ายังจับไม่ได้ก็ยากทุกคดีครับ
แต่ว่าถ้าเรามีหลักฐานชัดเจนก็ง่าย
แต่ตอนนี้มันยังไม่มีอะไรที่บ่งชี้ว่า
ชัดเจนเป็นตัวบุคคลคนไหนมันก็ยังยังยากพอสมควรครับ
ที่มันดูยากนี่เพราะว่าใส่หมวกกันน็อกเต็มใบ
หรือมันดูยากเพราะว่ามันกินเวลาปีกว่าแล้ว
หรือมันยากเพราะสาเหตุใดคะท่าน
มันก็รวมกันที่ที่ทางเราพูดนั่นแหละนะครับ

สองคนร้ายไม่ได้เปิดปิดบัง
ที่สำคัญคือคือหลักฐานที่จะไปถึงตัวคนสงสัยเนี่ย

เพราะฉะนั้นเราทำตามกฎหมายทุกประเด็นเลยว่า
อะไรที่ชัดเจนเราถึงจะถึงจะดำเนินคดี
เดี๋ยวไม่ชัดเจนแล้วมันจะกลายเป็นว่าไปจับแพ้จับอะไร

สังคมก็จะไม่ดีอีกว่าเราเร่งให้จับเดี๋ยวมันไม่ใช่
เราจะไม่ทำอย่างนั้น ค่ะผบ.

ไม่มีอะไรที่ตำรวจไทยทำไม่ได้หรอก
แต่ว่าต้องทำเต็มที่แหละนะครับ
เชื่อว่ายากขนาดไหนก็ต้องก็ต้องทำให้ปรากฏออกมาให้ได้
ท่านท่านพอจะบอก เราได้ไหมคะว่าอย่างน้อยความคืบหน้าที่ครอบครัวจะได้เห็นเนี่ย
อย่างเช่นตีวงแคบเข้ามารถอยู่ไหน
พอจะบอกได้ว่าคนเป็นกลุ่มไหนลักษณะการก่อเหตุไปในทิศทางไหน
เขาควรจะรออีกสักเท่าไหร่เพื่อเพื่อทำใจจากปีครึ่งที่ผ่านมานะคะ
ก็พยายามจะไม่ให้เขารอมากนะฮะ
เดี๋ยวมีหลักฐานเราก็จะแจ้งให้เขาทราบนะครับ

บางเรื่องก็ไม่อยากพูดไปเพราะว่าเดี๋ยวคนก็ฟังข่าวอยู่ครับ
จะจะเสียรูปคดีเปล่า
เดี๋ยวรอให้มันชัดเจนเลยเดี๋ยวจะบอกให้
อันนี้เท่ากับว่าเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ทั้งหมดเลยหรือเปล่าคะ
ไม่เริ่มใหม่นะครับเพราะว่าของเก่าก็ทำไว้เยอะพอสมควรแล้วล่ะฮะ
แต่ว่ามันอาจจะประเด็นที่มันขาดหลักฐานเชื่อมโยงไปถึงตัวคนร้ายแค่นั้นเอง
เขาทำมาเยอะเขาไล่กล้องมาเยอะเขาตามรถมาเยอะ

ท่านคะอันนี้เท่ากับว่าเป็นงานของภาคแล้วหรือว่ายังเป็นงานของสภ.พื้นที่ธัญบุรีอยู่คะ
ร่วมกันหมดเลยผมสั่งให้ภาคลงไปช่วยทั้งทั้งจังหวัด ปทุมทั้งธัญบุรีด้วยครับ
ต้องต้องสอบครอบครัวเขาใหม่อีกไหมคะ
บางส่วนก็อาจจะต้องมีนะเดี๋ยวผมบอกแล้วว่าอะไรที่ยังขาดอยู่ก็ให้เรียกมาเพิ่มเติมได้
พบค่ะท่านถ้าไม่ไม่ถ้าไม่ต้องทำไม่ต้องตามถึงขนาดผู้บัญชาการตำรวจภาคเนี่ยนะคะ
ให้ครอบครัวเขาตามที่ที่ใครคะรองผู้บัญชาการหรือเป็นผู้กำกับส
มี รองผู้บัญชาการ หนึ่งท่านเนี่ยที่วันนั้นที่รองธนายุทธ์หนึ่งคนแล้ว
เพราะผมสั่งไว้แล้วว่ามีอะไรก็ให้บอกเขาเท่าที่เรามีเท่าจะบอกได้

มาพบกันจะได้เจอจะได้เห็นหน้ากันด้วย
ค่ะพบคะยังไงฝากคดีนี้ด้วยนะคะ
แล้วถ้า ถ้ามีความคืบหน้าคงไม่ต้องรบกวนท่าน จ้า
แต่ว่าถ้าไม่มีความคืบหน้าเดี๋ยวขอรบกวนท่านใหม่นะคะ
ครับครับ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณมากสวัสดีครับขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ทางทางผบยังไม่เคยได้เจอหน้ากันหรือเจอแล้วคะ อ่าเจอไปกี่รอบ เจอแล้วค่ะ
ครั้งเดียว อ่าซึ่งท่านยังไม่ได้รู้รายละเอียดใช่ไหม

แล้วเราพบคนที่เป็นหัวหน้าชุดทำยังคะคุณพ่อ

ก็มีมีคือเขาต้องไปเก็บจากจากที่ว่าทำของเก่าไว้ครับ

เอาเท่าที่บอกได้

บอกไหมยากบอกไหมหาน่าจะยากกินเวลา
มีนายตำรวจที่มารับตรงนี้เขาบอกว่า

พิธีกรสัมภาษณ์เขาพูดออกมาเองว่า

คุณต้องทำงานเจ็ดวันไม่มีวันหยุด

รู้สึกตลอดปีครึ่งที่ผ่านมา

ต้องมาตามคดีลูกถูกยิงเนี่ยนะคะ

ผมกลัวลูกผมตายฟรีครับ

แม้ชีวิตหมาสัตว์อะไรพวกนี้
โดนยิงตายโดนทุบตายเขายังจับคนร้ายได้
และลูกผมว่าคนไทยนะครับ นะครับ

ถ้าจับไม่ได้นี่มันก็ยังไงอยู่
พี่เดียนี่สนิทกับดรีมมากไหม
มาก อืม ก็สนิทค่ะ

เราต้องมานั่งเล่าเรื่องน้องเราใหม่ใช่ไหมคะ

มันน่าจะมีความหวังมากกว่าปีครึ่งที่ผ่านมา
นะคะมันน่าจะมีความหวังมากกว่าปีครึ่งที่ผ่านมา
พี่เมย์ค่ะ นี่ก็ตัวตั้งตัวตีเรื่องคดีนะ

ก็หลังจากหนึ่งปีหกเดือนนะคะ
พอดีว่ามันมีข่าวหนึ่งอะค่ะดังขึ้นมา
เป็นเกี่ยวกับปลาหินตอนกลางคืน
ทำให้หนูรู้สึกว่ามันเป็นเหตุการณ์กลางคืน

ก็เลยรู้สึกว่าทำไมเขาจับได้ไว

ก็เลยตั้งข้อสงสัยแล้วก็เลยแบบ
มีการโทรไปหาท่านตำรวจท่านหนึ่ง
ที่เราเคยติดต่อไว้ครั้งที่แล้ว
ก็เลยมีคำสั่งใหม่ลงมา
ให้มาพบล่าสุดที่วันที่ไปที่ภาคหนึ่งอีกรอบนึงอะค่ะ
เพื่อกระตุ้นคดีนี้อีกครั้งหนึ่ง

เราต้องอาศัยสื่อแล้วแหละ
ที่เป็นช่องทางเพื่อเกี่ยวกับหาข้อมูลคนร้าย
เราก็เลยนำภาพของน้องชายค่ะ

มาลงโพสต์ในเฟซบุ๊คส่วนตัว
แล้วก็ได้มีการแชร์ไปที่เพจหนึ่ง
เพื่อให้แบบคนช่วยกันเห็นแล้วก็ช่วยกันแชร์

ให้คดีนี้มันไม่เงียบแล้วอะ

แล้วก็มีคำถามมาตลอดว่าคดีนี้ยังจับไม่ได้เหรออืม
คดีนี้ทำไมถึงยังจับไม่ได้หนึ่งปีหกเดือน
ตัวเราเนี่ยก็มีคำถามนี้มาตลอดแหละว่าทำไมยังจับไม่ได้
ตอนที่เกิดเหตุเลยตอนนั้นเป็นข่าว
เป็นข่าวอยู่หนึ่งถึงสองวันค่ะช่วงแรกแรก
พี่พี่หวันเข้าใจถูกไหมว่าข่าวไม่ใช่
ไม่ใช่ลักษณะข่าวใหญ่ที่แบบทุกคนมาลุมมาตุ้มช่วยกันแบบ

เป็นการรายงานข่าวคือเหมือนกับเกิดเหตุการณ์อีกหนึ่ง
เหตุการณ์ขึ้น อ่าข่าวท้องถิ่นอะไรประมาณนี้
คุณแม่จำได้ไหมว่าคืนนั้นก่อน
ไม้ออกจากบ้านคุยอะไรกันหรือว่าพูดอะไรกับไม้

ไม่ได้คุยเขาก็ออกไปเล่นกับที่บ้านดีมปกติ
คือวันนั้นเขากำลังนั่งกินข้าวอยู่
แล้วน้องของดีมอะ พี่ไม้พี่ดีมชวนไปกินหมูกระทะ

เป็นเรื่องปกติที่เขาจะออกไปเล่นของเขาตอนนั้น
ไม่เอกใจอะไรเลยตอนนั้นไม่ได้มีสัญญา
หรือว่าวันนั้นฉุกคิดห่วงในใจหรืออะไรขึ้นมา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
เห็นแต่ภาพ ตอนที่เขาโดนยิง อ๋อคุณแม่คุณแม่เข้าไปอยู่กล้องวงจรปิดด้วย ใช่
ก็ สงสารลูก
คือมันเป็นภาพที่ต้องดูนะคะแต่จริงมันเป็นภาพที่คนเป็นพ่อแม่หรือใครไม่ควรดูนะ
อ่า พี่เดียเมื่อกี้เห็น ยังจับจับภาพน้องอยู่เลย
คือพูดกับเขาไหมว่าแบบพี่จะจับคนร้ายให้ได้หรือว่า คือยังยังคุยอยู่ในใจหรือยังคุยกับเขาอยู่ลึกไหมคะ

จริงดีมกับไม้ไม่ได้โตมาตั้งแต่เด็กด้วยกันนะคะ
เพราะว่าพี่ดีมเพิ่งย้ายมา

เหมือนเขาคุยภาษาเดียวกันรู้เรื่องทำ
คือเขามีชอบเหมือนเหมือนกันนะครับ
คิดว่ารอบนี้ต้องจับคนร้ายให้ได้ไหมพี่เมย์
ก็มั่นใจขึ้นมา
แต่ก่อนนี้คือแม่ก็คิดว่า ก็คงไม่มีหวัง
แต่ตอนนี้แม่เริ่มมั่นใจว่าต้องได้
จากที่ไปภาคหนึ่งมาเมื่อวันศุกร์ อืม
ก็ดีใจนะที่ท่านพูด

คือดิฉันไม่ใช่คนทำงานเรื่องตำรวจอยู่แล้ว

รอบนี้ไม่น่า เสียเวลาเยอะ นะคะ
นึกเห็นข่าวแล้วทำถูกแล้วนะคะ
แล้วก็ความคืบหน้าไม่น่ายาก

ขอให้ครอบครัวสองครอบครัวอดทนอีกหน่อย
ส่วนสงสัยใครอะไรให้เป็นหน้าที่ตำรวจนะคะ

ถ้าไม่คืบหน้าเดี๋ยวสื่อช่วยตาม
หนึ่งในสื่อที่จะช่วยตามคือถามตรงของไทยรัฐด้วย
วันนี้ขอขอบคุณแล้วก็ขออภัยที่ต้องให้เล่าเรื่องที่ไม่ควรจะต้องเล่าซ้ำ
ให้นึกถึงภาพที่ไม่ควรจะต้องบรรยายซ้ำ

และขอบคุณอีกทั้งสองท่านอีกบ้านหนึ่งด้วยนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมพักกันสักครู่พักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับมากับรายการถามตรงวันนี้สวัสดีค่ะ